ไปดูกันที่เรื่องราวของเทนนิสกันบ้างนะครับ
เยาวชนนักเทนนิสไทยครับก็สามารถสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาตินะครับ
ในโครงการบินสู่ฝันกับแอร์เอเชียปีหกนะครับ
ซึ่งเธอนั้นจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยได้หรือไม่
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
แอนนาสุภาพิษเกลือรำนักเทนนิสสาววัย สิบหก ปี
เป็นผู้เล่นที่อยู่ในช่วงที่น่าจับตามอง
โดยวัยที่อายุยังน้อยและเดินหน้าเก็บคะแนนสะสมในระดับเยาวชน
ชื่อของเธอได้รับการกล่าวถึงในวงการ
แอนนาผูกพันกับกีฬาเทนนิสมาตั้งแต่อายุสามขวบ

ต้องยอมรับว่าเธอสามารถหาตัวตนได้อย่างรวดเร็ว
เตรียมก้าวมาเป็นนักเทนนิสอาชีพ
เมื่อก่อนคุณพ่อกับคุณแม่มีสนามเทนนิสที่บ้านค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ตีก็เลยว่าจะให้หนูแค่ออกกำลังกาย
เลยพ่อคุณพ่อก็เลยลองส่งแข่งก็สนุกดีค่ะ
มีแพ้มีชนะมีเพื่อนเยอะด้วย

แต่เริ่มแข่งประมาณห้าขวบหกขวบอะค่ะ
เธอสามารถประกาศศักดาคว้าแชมป์มาครอง

และเป็นแชมป์แรกในต่างแดนของเธอ
ทำให้โอกาสที่จะขยับไปเล่นในระดับที่สูงกว่า
วันนั้นอาจจะมาถึงเร็วเกินคาด
ก็เขาคัดเอาแค่คนเดียว

แล้วก็เก่งอยู่ค่ะแต่เราก็ทำให้เต็มที่ที่สุด
แม้ในสนามแอนนาจะพิถีพิถัน
กับทุกลูกที่เธอหวดลงไปบนคอร์ดของคู่แข่ง
แต่ว่านอกสนามเธอเป็นคนอัธยาศัยดีขี้เล่น
นี่จึงเป็นอุปนิสัยที่สร้างเสน่ห์ให้กับเธอครับ
ในอนาคตเราจะได้เห็นแอนนาสุปพิษ
โตมาประดับวงการเทนนิสไทย
พร้อมก้าวสู่ความสำเร็จในระดับอาชีพต่อไป
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน